แต่ว่าข่าวแรกของวันนี้ไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
ขับรถก็ระวังกันด้วยรถกระบะกันหนึ่งมีทั้งคนขับและคนที่โดยสารมาด้วย
จู่เนี่ยนะฮะคือรถกระบะคันนี้เขามาทุกของมาเต็มท้ายกระบะเลย
จู่ไปชนท้ายกับรถบรรทุกน้ำของกรุงเทพมหานครโอ้โหรถพังยับเยินและคนที่มาในรถก็บาดเจ็บสาหัสด้วย
ดูสภาพสิฮะนี่คุณผู้ชมนะฮะมันก็ชนเละแล้วเกิดขึ้นตรงไหนนี่ฮะ
พหนโยธินแถวแถวรัชโยธินนี่แหละครับ บี ที เอส รัชโยธินนะครับนะ
กู้ภัยป่อเต็กตึงก็เข้าไปช่วยปฐมพยาบาลคนขับก่อนนายวิศนุโตโสพล
เป็นคนขับกระบะอีซูซูดีแม็กสีดำแล้วก็มีนางสามรมทีมราทองบ้านเกาะ
นั่งมาข้างข้างบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับนะฮะเขาขับไปชนท้ายรถบรรทุกน้ำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนพหลโยธินขาออกใกล้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีรัชโยธินครับ
ก็ต้องรีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่
ตำรวจสอนอพหลโยธินไปตรวจสอบนะฮะคือจุดนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยขับรถผ่านไปผ่านมาก็
เป็นถนนสามเลนด้านบนก็เป็นรถไฟฟ้านะครับคือจุดเกิดเหตุเนี่ยไปเจอรถกระบะไปจอดอยู่เลนขวาสุด
นะฮะท้ายกระบาดเนี่ยบรรทุกของมาเต็มเลย นะฮะด้านฝั่งซ้ายมีรอยชนค่อนข้างแรง ค่ะ
ทำไมคนที่นั่งมาด้วยถึงบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าชนด้านฝั่งซ้ายของรถนะฮะ
เข้าที่ผู้โดยสารด้านซ้ายกระจกหน้าแตกฝากระโปรงยุบ
กันชนก็หลุดน้ำมันเครื่องนี่ไหลเต็มพื้นผิวการจราจร
ต้องเอาทรายมากรบเพราะว่าเดี๋ยวรถขับมาจะลื่น
แล้วก็จะมีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะ
แต่ว่าตอนเกิดเหตุต้องปิดไปถึงสองช่องจราจร
แล้วดูสภาพรถสิฮะเละเทะแบบนี้
ของกรุงเทพมหานครจอดอยู่

แต่พังด้านหลังขวาแต่พังไม่เยอะเพราะเขาเป็นรถบรรทุกใหญ่ไง
เขาก็ค่อนข้างจะแข็งแล้วก็อยู่สูงกว่ารถกระบะค่อนข้างเยอะ
ทีนี้เราไปถามคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
รถบรรทุกน้ำเขาก็มาอยู่เลนขวาเขาก็ลดน้ำต้นไม้ของเขาไป
คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นเนอะเขาขับแล้วก็ฉีดน้ำจนต้นไม้ที่เกาะกลางไป

ช้าไปแล้วกระบะเนี่ยพุ่งมาไม่รู้ยังไงไม่รู้มองไม่เห็นหรือเปล่า
หรือยังไงไปชนท้ายเต็มแรงเลยเดี๋ยวตำรวจก็ต้องมีการตรวจสอบต่อไป
ทีนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากคนขับเขามองไม่เห็นเขาหลับในหรืออย่างไร
เดี๋ยวต้องรอให้คนขับแล้วคนที่นั่งมาด้วยเนี่ยอาการดีขึ้นก่อนเดี๋ยวไปสอบปากคำ
เพราะปกติที่รถบรรทุกน้ำแล้วก็ฉีดรถต้นไม้คือเขาจะมีสัญญาณไฟ

พริบให้เห็นเป็นรูปลูกศรให้รู้ว่าเนี่ยเป็นรถน้ำอยู่นะ

รถก็สีเหลืองด้วยเนอะมันก็น่าจะเห็นชัดเหมือนกันนะ